เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ
ตำรวจสพบ้านซ้ายเขาได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีเหตุยิงกันในบ้านมีผู้เสียชีวิตสองศพค่ะ
เหตุการณ์นี้ลักษณะที่เกิดเหตุก็คือสามียิงภรรยาตัวเอง
แล้วก็ยิงแม่ยายภรรยาเนี่ยเสียชีวิตคาที่เลย
แม่ยายตอนแรกบาดเจ็บสาหัสนำส่งโรงพยาบาลและสุดท้ายเสียชีวิต
เหตุการณ์ก็คือสามีเนี่ยนั่งดื่มเหล้าอยู่ในบ้านอยู่กับลูก
แล้วก็คงหิวบอกให้ลูกเดินไปเรียกเมีย
เมียอยู่บ้านแม่ไม่ยอมเดินมาเดินตามไปแล้วไปยิงเขาถึงบ้านแม่ยาย

เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักที่ตำบลวังพัฒนาอำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ตำรวจภูทรบางซ้ายพร้อมเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านหลังนี้เป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ในบ้านใกล้ใกล้กับโซฟาพบร่างของนางสาวลัดดาวันชาวหน้าไม้อายุสามสิบหกปีค่ะ
หงายใส่เสื้อแขนยาวสีน้ำตาลกางเกงวอร์มสีดำถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดนะคะ
ถูกยิงเข้าที่หน้าอกขวาห้านัดน่ะคุณผู้ชมครับส่วนแม่ซึ่งเป็นแม่ยายของคนก่อเหตุเนี่ยค่ะ
นางประทุมชาวหน้าไม้อายุหกสิบแปดถูกยิงสี่นัดบาดเจ็บสาหัสนอนอยู่ในครัว
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบางซ้ายแต่สุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจในที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรเก้าปลอก
กาซีนหนึ่งอันที่ใช้แล้วตกอยู่ในครัวค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็จับตัวคนก่อเหตุได้นะคะก็คือสามีของผู้ตายเนี่ยแหละค่ะ
นายธวัฒน์สุศิลาอายุสี่สิบแปดปีพร้อมอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ก็คือปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรไปจับได้ตอนที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีค่ะ
นายธวัฒน์สารภาพ ว่าเขากับภรรยาไม่ค่อยคุยกันเท่าไหร่หรอกทะเลาะกันบ่อย
เดือนก่อนก็ทะเลาะกันเป็นประจำก็เลยคับแค้นใจอัดอั้นตันใจมาเนี่ยตลอดระยะเวลาสองสามเดือน
ช่วงเย็นเมื่อวานดื่มเหล้าอยู่ในบ้านบ้านตัวเองเนี่ยก็อยู่ติดกับบ้านแม่ยาย
อยู่กับลูกสาวค่ะ ลูกสาวอายุเก้าขวบนะ บอกลูกสาวว่าให้เดินไปเรียกแม่มาหน่อย
ก็คือไปเรียกภรรยาของตัวเองหิวไปเรียกให้มาทำกับข้าวให้หน่อย
แต่ตอนนั้นภรรยาอยู่กับแม่ยายแล้วก็ทำเฉยไม่เดินมาทำกับข้าวให้
แล้วแม่ยายพูดดูถูกเขาเขาอ้างแบบนี้นะแม่ยายดูถูกเขา
เขาก็เลยโมโหบันดาลโทษะไปหยิบปืนค่ะเข้าไปในบ้านแม่ยายค่ะ
แล้วก็ยิงภรรยาที่ห้องโถงของบ้านจากนั้นก็เดินเข้าไปยิงแม่ยายในห้องครัว
แล้วก็พาลูกสาววัยเก้าขวบเนี่ยนะน่าสงสารมากครับ
นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ตัวเองอะแล้วก็ถือปืนไปด้วย
บ้านพ่อของตัวเองสุดท้ายตำรวจตามไปจับมาได้
น่าสงสารที่สุดก็คือลูกสาวเนี่ยค่ะอายุเก้าขวบร้องไห้ตลอดเวลา
ตัวนายธวัฒน์คนก่อเหตุบอกว่าถ้าย้อนเวลาได้
จะไม่ทำแบบนี้เพราะสงสารลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจจะนำตัวไปฝากขัง
สารจังหวัดพระนครศรียุธยานะคะข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
แล้วมาวันนี้ ยังไม่ได้ยิงเลย หรือว่าเข้าไปยิงเลย
ก็ลักษณะประมาณนั้น ประมาณยิงเลยอะ ประมาณไหนอะ ยิงเลยเหรอ
ยิงเลยคือนาทีนั้นไม่รู้ว่าใครเป็นใครเหรอหรือยังไงหรือว่าเห็น
ก็คงไปหาเมียก่อนผมเมาผมจำไม่ได้ตอนนั้นผมผม
พูดหรือผมจำไม่ได้ เข้าไปยิงเลยไม่พูดไม่จาเลย นั่นไงก็ด้วยความเมาเป็นเหตุด้วยไง
อ้างว่าเมาอะผมจำไม่ได้อะเมาโอ้โหแล้วยิงเขาโอ้โห แต่โหดมากนะ
เก้านัดน่ะทั้งหมดที่ยิงอะนะคะวันนี้คุณพัชรวรินพัชรปภานัน
อายุยี่สิบเก้าปีเป็นน้องสะพ้ายของผู้เสียชีวิต
ซึ่งเป็นคนแรกที่เห็นผู้เสียชีวิตและเข้าไปช่วยนำส่งโรงพยาบาล
นางละลิตาบอกว่า นางสาวลัดดาวันเป็นสมาชิกอบตหมู่แปดวังพัฒนามีลูกสาวสองคนค่ะ
บ้านหลังที่เกิดเหตุเป็นบ้านของนางละลิตา
ส่วนบ้านของนางสาวรัดดาวันก็อยู่ติดกันก็คือบ้านของผู้ตายเนี่ยนะคะ
ช่วงเกิดเหตุเวลาประมาณสี่โมงครึ่งค่ะเมื่อวานนี้ชาวบ้านได้ยินเสียงปืน
ก็พบว่านางสาวระดาวันเสียชีวิตแล้วที่ห้องโถงของบ้านเธอ
แล้วก็พบว่านางประทุมซึ่งเป็นแม่ของสามีเธอเนี่ย
นอนบาดเจ็บสาหัสอยู่ในห้องครัวก็เลยรีบนำส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายเสียชีวิต ทั้งสองคนถูกนายธวัฒน์บุกเข้าไปยิงในบ้านนะคะ
คือนางสาวระดาวันวิ่งหนีแต่สุดท้ายก็ถูกยิง
กลับมาถึงปุ๊บพาแม่ไปโรงพยาบาล
หนูก็วิ่งเข้าไปหาไปดูพี่ผัวหนูในบ้าน
คือเขาตายแล้ว หนูก็ทำอะไรไม่ถูกเลยหนูก็วิ่งออกมา
แล้วหนูก็เลยถามว่าอะไรกันว่ามันอะไรกันหนูว่าอย่างนี้เขาบอกว่า
ผัวเขายิงยิงกราดยิงในบ้าน โดนย่าไปสี่
โดนพี่ผัวหนูเนี่ยไปหกคาที่เลยไงพี่หนูก็รู้แค่นี้
ใช่หนูก็ยังว่าเฮ้ยมันอะไรกันวะเมื่อวานก็ยังเห็นดีกันเลย
กินกุ้งกินข้าวปกติพี่ใช้ชีวิตปกติอะอ้าว
แต่พี่ผู้ชายเขาจะหาเรื่องพี่ผู้หญิงก่อนตลอดแม่พูดนะ
อันนี้แม่พูดเพราะแม่เขาอยู่บ้านตลอดหนูเหตุการณ์เนี่ย
ถ้าแม่อยู่นะแม่เล่าได้หมดเลยก็คือเขาอยู่กันแค่แม่พี่ตุ๊ก
คนยิงแล้วก็ลูกน้อยเขาไอ้คนเล็กอยู่กันแค่สี่คน
อืม ก็คุณละลิตาก็บอกว่า พี่เขยเนี่ย
พอยิงเมียกับแม่ยายเสร็จเนี่ยนะก็ขี่จักรยานยนต์ไป
หลบหนีไปที่บ้านพี่ชายของตัวคนก่อเหตุเอง
อ่าก็ไปบอกพี่ชายของนายธวัฒน์ บอกว่าเนี่ยเขาไปยิงคนที่บ้านเมียตายหมดแล้ว
อืมแล้วตำรวจก็ไปจับได้ทันพอดีนะครับ
แล้วก็นำตัวมาสอบปากคำตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ทาง นางลลิตายืนยันว่าแม่สามีของเธอก็คือ
แม่ยายของผู้ต้องหาที่เสียชีวิตด้วยเนี่ยนะไม่เคยมีเรื่องอะไรบาดหมางกับลูกเขยนะครับ
เวลาลูกเขยทะเลาะกับเมียเนี่ยจะเข้าไปห้ามด้วยซ้ำ นะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่เชื่อคำให้การของผู้ต้องหาที่บอกว่าคับแค้นแม่ยายที่คอยดุด่าต่อว่า
ขณะที่ญาติญาติก็ตกใจแล้วก็ช็อกแล้วก็งงครับว่า
ก่อเหตุแบบนี้ทำไมก่อเหตุอย่างอุกอาจแบบนี้เนี่ยต้องการอะไรทำไปทำไมนะครับ
โดยยอมรับกันว่าฝ่ายของนายธวัฒน์ผู้ต้องหานั้นเป็นคนอารมณ์ร้อนโมโหร้าย
แต่นางสาวรัฐดาวันภรรยาก็ไม่เคยมาเล่าหรือระบายอะไรให้ฟัง
ก็เลยไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกัน หากช่วงเกิดเหตุที่บ้านมีคนอยู่เนี่ย
คิดว่าก็อาจจะไม่รอดเหมือนกันก็ได้นะ
คืออาจจะยิงหมดเลยถ้าเจอใครเนี่ยนะฮะก็เลยเสียชีวิตไปสองศพครับ
พูดมาแค่เนี้ยพี่เขาเป็นคนโมโหร้ายพี่ตุ๊กเนี่ยพูดอะไรไม่ได้เลย
ก็คือว่าแบบมีปากเสียงกันเถียงกันเนี่ยโอ้ยเขานี่ จะรุนแรงเลยแบบ
จะเอาชนะแบบจะเข้าไปแบบตบตีอะไรทำนองนี้นะ
แต่ว่าแฟนหนูก็อยู่ข้างบ้านถ้าเขาอยู่นะ
แม่ผัวหนูเขาก็จะห้ามตลอดเฮ้ยค่อยคุยกันนะอะไรนะเออมึง
อะไรอย่างนี้อะงั้นก็นั่นไป ก็ไม่ได้มีอะไร
ก็วันนี้ก็เถียงกันปกติทุกทีทุกทีใจเลยหนูช็อกเลยอะ
มันมันแรงไปนะเฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรออะไรประมาณนี้
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาญาติของผู้เสียชีวิตก็ได้นำศพมาประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
และที่น่าสงสารแล้วก็น่าเศร้าใจมากก็คือลูกสาวของผู้เสียชีวิต
ร้องไห้ร้องเรียกหาแม่อยู่ตลอดเวลา ไม่น่าเชื่อนะคะ ครับ
สามีพระยาอยู่กันมาสิบห้าปีอะมีลูกสาวด้วยกันสองคนอะ
โอ้โหเพราะความเมาอะความเมาแท้เลย ใช่ครับ